ตำรวจคัดค้างการประกันตัวเสียสมยศนะครับ
คัดค้านการประกันตัวเบื้องต้นเจ้าตัวไม่พูดอะไรเลยนะครับ
แล้วก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาการไปมอบตัวในวันนี้มีทนายอยู่ข้างๆตลอดเวลาเลยครับ
เสียครับ เสียคะ เสียคะ เสียพูด เสียพูดสักนิดนึงได้ไหมครับ เสียเดินทางมาจากไหนคะเนี่ย
จากไหนครับผม เสี่ยตั้งใจจะมามอบตัวเลยปะคะ เสี่ยคะเสี่ย
โอ้โหนักข่าวพย
ยายามเสียขาเสียขาเสียไม่หันมองด้วยซ้ำไป
ตรงดิ่งเข้าไปที่ห้องสอบสวนเลยครับ
นายสมยศปั้นประสงค์อายุ ห้าสิบห้า ปี พ่อของเสี่ยบี หรือนายพงศิริผู้บริหารเมาเท่นบีผับนะครับ
เข้ามอบตัวที่สพพลูตาหลวงครับมีทนายความส่วนตัวติดตามมาด้วยนะครับ
หลังจากเขาถูกออกหมายจับนะครับฐาน กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็เปิดสถานบันเทิงโดยไม่ได้รับอนุญาตกรณีพบหลักฐานเชื่อมโยงในฐานะเป็นเจ้าของเมาเท่นบีผับ
ทั้งนี้ตลอดการสอบสวนนะครับนายสมยศให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
คือถ้าสังเกตไม่พูดนักข่าวสังเกตสังเกตว่าคุณสมยศเนี่ยค่อนข้างจะตึงเครียด
สีหน้าวิตกกังวลสวมหมวกปิดบังใบหน้าอยู่ตลอดเวลาครับ
เสียเสียเกี่ยวข้องกับธุรกิจยังไงบ้างคะ
ที่ผ่านมานี่คือเราไป คือเราให้เงิน
วันที่สิบสามเนี่ยเราได้อยู่ไหมครับตอนที่ตำรวจลงไปอะครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับเอาพี่ดึง ดึงดึงดึง โอเคเนาะพี่ วันที่สิบสามเราได้อยู่ไหมครับตอนที่ตำรวจลงไปครับ
ที่โรงพัก เสียสมยศไม่พูดเลย
หลังการสอบสวนตำรวจคุมตัวนายสมยศไปตรวจค้นที่คฤหาสน์
ที่คฤหาสอยู่ที่ซอยธรรมวิทยาตะบนสัตหีบ
เขาเปิดใจครับ เขาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวครับคุณผู้ชม
บอกว่าตอนนี้รู้สึกตกใจมากนะเรื่องคดีหลังจากถูกออกหมายจับ
เพราะทั้งชีวิตไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ส่วนคดีก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป
แล้วก็พูดทิ้งท้ายบอกว่าผมก็รักลูกของผมครับ
คุณผู้ชมครับคดีนี้เนี่ยพลตำรวจตรีอัฐศิษย์กิจจาหาร
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรีท่านมาดูแลด้วยตัวเองเลยนะ
ระบุบอกว่าพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีสำคัญ
หลังจากนี้จะส่งฝากขังสารตามขั้นตอนต่อไป
ส่วนข้อมูลการสอบสวนมีรายงานว่านายสมยศเนี่ยอ้างถึงธุรกิจที่ประกอบการอยู่
มีอะไรบ้างมีโรงฆ่าสัตว์มีเขียงหมู
ส่วนผับเนี่ย เขาเป็นเพียงผู้ประสานผู้รับเหมามาก่อสร้างให้ลูกชายเท่านั้นครับ
นี่คือความคืบหน้านะครับหลังจากเสียสมยศพ่อเสียบี